คุณผู้ชมต่อกันที่แวดวงแฟชั่นกันบ้างดีกว่าค่ะใกล้
ไม่ไกลไม่ไกลเพื่อนบ้านเราค่ะที่สปลาวนะคะ
บอกเลยว่าแฟชั่นที่โน่นเนี่ยร้องว้าวว้าวเลยนะคะ
ไม่แพ้บ้านเราเช่นเดียวกัน
งานนี้ค่ะมีชื่อว่าเวียงเทียนว้าวแฟชั่นวีคสองพันสิบแปดนะคะ
แฟชั่นโชว์ที่รวบรวมแบรนด์หรูเลยจากสปปลาวแล้วก็ไทยค่ะ
ถูกจัดขึ้นนะต่อเนื่องเป็นปีที่หกแล้วค่ะ
แล้วปีนี้นะก็ยังได้รับการตอบรับจากห้องเสื้อชั้นนำค่ะ
แล้วก็แบรนด์เครื่องสำอางชื่อดังมาร่วมโชว์ถึง สิบสี่ แบรนด์ดังด้วยกันค่ะ
ซึ่งงานนี้นะคะห้องเสื้อชื่อดังของประเทศไทยเนี่ย
ก็ขนแฟชั่นโชว์ชุดใหญ่ไปเสริมทัพหลายแบรนด์เลย
ทั้งทูปแกรอรี่ค่ะ ดิทวัฒน์มูลาค่ะ
คณาพฤษอุ่นสอนแล้วก็ซีเบสร่วมด้วยนะคะ
นักแสดงสาวนางแบบแถวหน้าของเมืองไทยเลย
แนนเค้กเขมมะนิดค่ะปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์แล้วก็คุณบุ๋มปนัดดาค่ะ
เป็นไงคะวันนี้จริงๆเดินสองแบรนด์เนาะ
ใช่ค่ะก็มีแบรนด์แบรนด์ไทยก็คือแบรนด์คณพฤษนะคะ

แพนว่าเราก็ได้มาเห็นวิธีการทำงานนะเนาะ
เป็นประสบการณ์ใหม่ที่นี่ค่ะ
ฝากดีไซเนอร์ค่ะจากสปลาวนะคะ
บัณฑิตราชวงศ์ค่ะเจ้าของห้องเสื้ออย่างเมนโฟลเดอร์ค่ะ
ยอมรับเลยนะว่าหลายปีหลังเนี่ย
วงการแฟชั่นสปปลาวค่ะพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเลยนะ
ทำให้หลายประเทศนั้นหันมามองอุตสาหกรรมแฟชั่นจากสปปลาวมากยิ่งขึ้นค่ะ
วงการแฟชั่นบ้านเราแบบทางลาวอยู่ลาวนี่แบบพัฒนาขึ้นหลาย
ถ้าเทียบกับสี่ห้าปีก่อนหรือสองสามปีก่อน

คนก็จะแบบเน้นเมื่อก่อนคนจะเน้นแบบสบายแบบชิว
แต่เดี๋ยวนี้พอไปมีงานอีเวนต์หรืองานดอง
อย่างต่างคนก็จะหั่นแบบเครื่องดีไซน์เครื่องของดีไซเนอร์แล้วก็

เฮาเป็นอยู่ในกลุ่มของดีไซเนอร์อาเซียน
แล้วเวลามีงานแฟชั่นโชว์ในกลุ่มอาเซียน
เป็นสิงคโปร์มาเลเวียดนามหรือไทย

เขาก็จะหับเสิร์นเขาก็ถึงหับเสิร์นไปโชว์
อยากให้วงการแฟชั่นลาวขับเคลื่อนไป
แบบเป็นหนึ่งในผู้นำของอาเซียนได้ไหม

เฮาเฮ็ดให้เต็มที่ทุกๆ moment ที่เฮาเฮ็ด